หญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับ
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ของคุณปวีนาหงษกุล นี่นะฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีสามีเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
ในพื้นที่แห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี แล้วถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายมานานเกือบ

ล่าสุด ไม่ไหวแล้วฟางเส้นสุดท้ายเมื่อวานนี้สามสิบตุลาคม

เธอบอกนี่ฮะเธอเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงนะกำลังนั่งประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ
ผ่านระบบ video conference แต่เป็นลักษณะให้แต่ละที่เนี่ย video call เข้าไป
ซึ่งประธานในที่ประชุมเนี่ย คือคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วมีสารวัตรกำนันผู้ชายคนนึงนั่งประชุมอยู่ด้วยกัน
สามีนี่เป็นสอทอนะหึงนะฮะ วิ่งเข้ามานะ แล้วก็ กระโดด เตะเธอนะฮะ
ขณะที่กำลังนั่งประชุมวีดีโอคอร์อยู่ ทำให้เธอแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ
นี่โอ้โห ปรีเข้ามาเตะตอนวีดีโอคอลอยู่เลย
เธอบอกแม่ของเธออายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ยพยายามเข้าห้ามปรามแล้วก็ถูกล็อกคอจะเอามีดแทงอีก
ดีที่แบบไม่โดนนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ย เจ็บไปอีกคนนึงนะฮะ
สุดท้าย ต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนา นี่นะฮะวันนี้ คุณปวีนาก็เลยพาผู้เสียหายนะครับ คนเนี้ยสอทอใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำร้ายใคร
ก็คือผู้ใหญ่บ้านหญิงท่านนี้เนี่ย ไปหาตำรวจนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนี้อยู่ที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะครับอายุสี่สิบหกปี
ไปกับคุณแม่วัยเจ็ดสิบสองปีที่อยู่ในเหตุการณ์ ไปแจ้งความกับทางพลตรีปรารถนาแผ่นผา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้เอาผิดกับสามีที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาล
หรือว่าสอทอแห่งหนึ่ง เรื่องราวก็ตามที่บอกแล้วฮะเธอบอกทำร้ายมายี่สิบปี
ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่บ้านหญิงบอกว่าตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่อยู่กินกับสามีที่เป็นสอทอ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะแต่มีลูกด้วยกันสองคนคนโตอายุยี่สิบสี่คนเล็กอายุสิบสี่
จะถูกทำร้ายร่างกายครั้งที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ถูกทำร้ายถึงขั้นไส้ติ่งแตกอะเพราะถูกเตะ
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกมากอยากให้ดำเนินคดีข้อหานักไปเลย
คือพยายามฆ่าและทำร้ายร่างกาย
เธอบอกว่าเธอก็มีหลักฐานยืนยันเป็นเรื่องราวที่ถึงขั้นลูกเนี่ยเคยเขียนจดหมายถึงแม่
เพื่อระบายเรื่องราวต่างที่เป็นเหตุการณ์ในครอบครัวนะฮะ

แล้วก็มีแชทนะเธอบอกเธอมีแชทที่สามีของเธอที่เป็นสอทอเนี่ย ส่งไป
หาญาติถามว่าปืนกูอยู่ไหม ต้องใช้แล้ว ญาติก็

เปี๊ยกเก็บเอาไว้ให้ ค่ะ
สอทอก็บอก ได้เคนี่เดี๋ยวไปเอานะฮะ จากนั้น
เธอก็เลยตอบกลับไปว่าจะทำอะไรก็ทำนะแต่ดูด้วยว่าลูกเนี่ยจะอยู่กับใคร
รับภาระไปเองเลย ไม่ได้ว่าอะไร สุดท้ายสามีตอบกลับมาบอกแน่นอน
นี่นะฮะอันนี้เป็นฝั่งผู้ใหญ่บ้านหญิงนะที่เขาไปแจ้งความนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับเราก็ตามเจอสามีของผู้ใหญ่บ้านแล้วนะฮะ
นี่ฮะสอทอท่านนี้เนี่ยบอกเดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์ก็ได้พี่ก็
ขอชี้แจงในมุมของพี่หน่อย แต่พาไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่งตั้ง
อยู่ริมคลอง บอก นี่ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตรงนี้ มันไม่ใช่ที่บ้าน
ว่าแบบโอ้โหนั่งประชุมวีดีโอคอร์ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทั่วประเทศแล้วมีรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานอะไรอยู่อย่างนั้น
ไม่ใช่นี่คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะไปตามจนเจอสอทอคนนี้
นะฮะเขาบอกนี่เหตุการณ์มันคือตรงนี้เมื่อวานนี้เนี่ยมาเจอ
ภรรยาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่กับสารวัตรกำนัน ที่เป็นผู้
ชาย ช่วงบ่ายเมื่อวาน โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยจับพิรุษภรรยา ว่า
อาจจะนอกใจเขาหรือเปล่า จับพิรุธมานานแล้ว เคยเห็นรถของ
สารวัตรกำนันคนนี้เนี่ยแอบมารับส่งภรรยาเขาตอนกลางคืนเมื่อ
วานก็เลยตัดสินใจเนี่ยเดินข้ามคลองมาที่บ้านร้างตรงนี้
เพราะว่าระแคะระคาย แล้วมาถึงเนี่ยมาเห็นผู้ชายเนี่ยฝ่ายชาย
สารวัตรกำนันเนี่ยกำลังนั่งหั่นผักอยู่ ส่วนเมียของเขาเนี่ยนอน
เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเปรย์ ไม่ได้เป็นการประชุมวีดีโอคอ
อะไรตามที่อีกฝ่ายหนึ่งอ้างเลย แต่คำถามคือเอาแล้วไปทำร้าย
เขาทำไมไปกระโดดเตะอะไรเขาหรือเปล่านี่สอทอท่านนี้บอกยอมรับ
เตะเข้าจริงนะพอเห็นภาพบาดตาบาดใจนี่แล้วทนไม่ได้นี่เตะที่เตะเนี่ย

เตะเข้าหัวฝ่ายชายที่นั่งหั่นผัก

ไปไหนแล้วมีรถคันนี้มารับแล้วกลับตีหนึ่งตีสองตีสามไปไหน
แล้วให้คำตอบผมไม่ได้ แล้วไปพูดว่าผมไปเตะเขาแล้วกำลัง
ซึ่งมันไม่ใช่ อิมเลนตับผักป๊อกป๊อกป๊อก แล้วเวลาอิมเลนน่ะ ตั้งอิมเลนอยู่
ที่ผมทำร้ายเขาทำไมไม่ติดมาด้วย อ่านี่เขาบอกถ้าเกิดว่ากำลัง
วีดีโอคอร์หรือประชุม video conference อะไรอยู่เนี่ย
ก็ต้องติดภาพนั้นไปแล้วสิ ก็คนละมุมเลยนะฮะ
อันนี้คนละมุมนะครับก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาสืบสวน
สอบสวนกันต่อไปชาวบ้านแถวแถวบ้านของสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
บอกว่าเขาทะเลาะกันประจำทะเลาะกันจนเป็นเรื่องปกติ
ทะเลาะกันสักพักหนึ่งก็ดีกัน
ก็มีบ้างที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะถูกทำร้ายจนฟกช้ำนะตามร่างกาย
เพื่อนบ้านก็ได้แค่เตือนเข้าไปยุ่งไม่ได้
ส่วนสารวัตรกำนันเนี่ยก็จะเห็นมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านหญิงอยู่บ่อยอยู่นะ
มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการหึงหวงเกิดขึ้น
เพราะว่าสอทอเองเขาก็คงจะหึงเมียเขา
เรื่องต้นนะครับตำรวจสพบังบัวทองบอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายไหนนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องเรียกแต่ละฝ่ายเนี่ยมาสอบสวนสอบปากคำก่อนนะฮะ
แล้วก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
เราเองก็พยายามติดต่อสารวัตรกำนันท่านนั้นนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นผู้ประสบเหตุโดยตรงอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
ถ้าฟังจากสอทอเนี่ยเพราะหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์
สองถูกเตะเข้าไปด้วยอะไรเนี่ยอืม
เพื่อท่านอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้นะฮะ
แต่ตรงนี้เราก็เลยตามอีกมุมหนึ่งเพราะว่ามุมฝ่ายหญิงเขาไปบอก
คุณปวีนาไปแจ้งตำรวจ มุมฝ่ายชายเขาเลยออกมาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้